เมื่อคืนนี้ฮะงานบวชเลือดโจหัวร้อนคว้าปืนยิงอริดับ
นะครับมันเกิดขึ้นนะฮะระหว่างเต้นกันอยู่หน้าเวทีงานบวช
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนไร่โคกอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรชบุรีครับ
คนตายเนี่ยนี่ฮะอายุสามสิบเก้าปีโอ้โหลุกขึ้นมาแล้ว
ท่าจะไม่ดีแล้วนะฮะ แล้วเห็นไหมหน้าเวทีนะครับ
คนเต้นกันเพียบผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่มุมจอขวามือ ค่ะ
เสื้อสีขาวใช่ไหมคะใช่ครับเป็นคลิปก่อนเกิดเหตุยิงกันฮะ
จะเห็นว่านายสำรวยภูลพิพัฒน์อายุสามสิบเก้าที่ถูกยิงนะครับ
ที่เราทำลูกศรชี้ไว้เนี่ยนะฮะ เต้นท่ากระโดดกระโดดอยู่
อย่างสนุกสนานที่หน้าเวทีแล้วถูกนายอุเทนศรีถมเป็นคู่เขยกัน
หมั่นไส้ หมั่นไส้เข้าไปก่อนแล้วใช้ปืนจุดสามแปด
ยิงในระยะประชิดสามนัดครับ เขาเสียชีวิตตรงนั้นเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับ ที่จังหวัดเพชรบุรีกลางดึกที่ผ่านมานะ
คุณผู้ชมครับ ไปดูสภาพที่เกิดเหตุที่มีการยิงกันนะครับ
ที่เกิดเหตุที่มีการยิงกันที่ผมบอกไปหมู่หนึ่ง
ตะบนไร่โคกอำเภอบ้านลาดห้าทุ่มของวันที่
สิบเอ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาครับ ในภาพเนี่ยฮะโต๊ะเก้าอี้ยังอยู่เลย
แต่มีบางส่วนล้มระเนละนาดเศษขวดเศษแก้วแตกเกลือนครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีครับ
ไปตรวจสอบแล้วก็ทำบันทึกไว้ ไปดูหน้าไว้โอ้โหนี่รอยเลือดใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหรอยเลือดยังใหม่ใหม่ หน้ากากอนามัย โอ้โหหน้ากาก สีเลือดเลยอะค่ะ
ครับ ไปดูหน้าเวทีนะครับก็พบสิ่งแบบนี้แล้วคุณผู้ชมครับ
ตกอยู่ตำรวจเลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน ส่วนผู้บาดเจ็บนะครับ
ญาตินำส่งโรงพยาบาลบ้านลาดครับทราบชื่อต่อมาคือ
นายสำรวยภูมิพัฒน์อายุสามสิบเก้าปี ถูกยิงนะฮะ
เข้าที่ตรงไหนบ้างชายโครงซ้ายต้นคอด้านซ้าย
แล้วก็โหนกแก้มซ้ายเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
เข้าจุดสำคัญทั้งนั้นเลย พยานที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าบอกว่า
ขณะเกิดเหตุนะ ใกล้จะเลิกแล้วเวทีกำลังสนุกเลย
ใกล้จะเลิกแล้วนะครับเต้นอยู่อย่างสนุกสนาน
หมายถึงในสำรวยผู้ตายนะโอ้โหออกสเต็ปอยู่
นี่คือภาพจำลองที่เราทำให้คุณผู้ชมเห็นเหตุการณ์นะครับ
คือเวลานั้นก็มีปากเสียงกันแล้วมีปากเสียงกับวัยรุ่นอีกกลุ่มที่เต้นอยู่ใกล้
จากนั้นมีปืนดังขึ้นปั้งปั้งปั้งแบบนี้ครับสามนัด
กระสุนเข้าร่างนายสำรวยสุดลงกองกับพื้นเลือดเต็มอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไป
ผู้ก่อเหตุอาศัยจังหวะชุลมุนขี่มอเตอร์ไซค์หนีฮะนี่ครับบิดหนีไป
ต่อมาตีหนึ่งครับพลเมืองดีบอกไปเจอยามาฮ่าสีแดงฮะ
นี่ครับประสบอุบัติเหตุอยู่ที่โค้งหนองเปาะล้มคว่ำอยู่แบบนี้
อำเภอหนองย่าปล่องปืนมันตกครับ ปืนมันตกก็สงสัยเลยว่าเอ๊ะ
หน่วยพยาบาลมาจะไปช่วยผู้ประสบเหตุทำไมไม่ไม่รักษาตัว
รีบขี่รถจักรยายนหนีไปเลยครับไปทางตะบนท่าสลาว
อำเภอหนองย่าปล่อง แล้วปืนตกอยู่แบบนี้นะฮะ
ตำรวจอายัดไว้แล้วอ๋อสงสัยสงสัยคนร้ายเนี่ย
เหตุอยู่ตรงนั้นด้วยแหละครับคุณผู้ชมฮะ
วันนี้เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
ที่หน้าเวทีแสดงดนตรีอะค่ะก็อย่างที่เห็นภาพฮะ

มือปืนเนี่ยก็อย่างที่บอกรู้ตัวแล้วคือ
อุเทนศรีถมอายุสี่สิบสองปีมีศักดิ์เป็นพี่เขยคนตาย
สาเหตุก็อย่างที่พี่เบิร์ตบอกไปแล้วอะค่ะ

แค่เห็นเขาเต้นกระโดดกระโดดแล้วหมั่นไส้
ก็เลยเอาปืนไปจ่อยิงเขาตายแบบนั้นนะคะ
ได้คุยกับชาวบ้านที่อยู่ติดกับจุดเกิดเหตุบอก

ที่เห็นเต้นกันอยู่นั่นน่ะสองเพลงสุดท้ายแล้วนะ

อยู่เสียงปืนก็ลั่นขึ้นมาเลยสามนัด

คนกรี๊ดกันลั่นวิ่งหนีตายกันโอละหมาน

เพราะว่าตกใจไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
งานบุญแท้ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมาทำบาปกันแบบนี้
ปืนก็ปืนเสียงดังสามนัดแล้วคนก็วิ่งกันก็จะยินเสียงคนร้องก็ แต่ว่าอยู่นี่นะมันจะไปที่งานนะ
เยอะ ยังเยอะอยู่เพราะว่าเขาดูนักร้องกันนะแต่ว่าเขากินก็จะเสร็จแล้วก็แต่คนยังเยอะอยู่ อืม อ๋อเห็นว่าทางนักร้องเนี่ยเขาบอกว่าจะร้องแบบจะเพลงก็เสร็จแล้วใช่ไหมหรือไง เออเขาว่าเล็กสองเพลงสุดท้ายก็เลิกแล้ว
เราไปที่บ้านของผู้ตายนะคะบ้านของนายสำรวยค่ะ

ยายบอกเลยว่าโอ้โหรับไม่ได้จริงที่มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น

ว่านายอุเทนทำทีเข้ามาโอบก่อนลูกเขย
แล้วเอาปืนจ่อยิงหนึ่งนัดแรก

หน้าลูกและภรรยาของลูกเขย
ทำอย่างนี้ได้ยังไงมันโหดเยี่ยมเกินไป

เขาก็เห็นเขาก็ว่าเออมันโอบไม่

ตอนแรกคิดว่าอบเอาไปเต้นใช่ไหม จะไปเต้น

เลย

ถ้าว่า
หลังจากไปบ้านคนตายเสร็จคุณจ๋าไปบ้านอุเทนต่อนะคะ
บ้านคนก่อเหตุค่ะแต่ไปถึงเนี่ยบ้านปิดเงียบเลยค่ะ

เจ้าตัวก็หลบหนีมีกระบะจอดอยู่หน้าบ้านแค่คันเดียวนะคะ
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปตรงจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งค่ะ
จุดตรงที่คนก่อเหตุเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปพลิกคว่ำอยู่ที่โค้งหนองเปาะ

ชาวบ้านที่ไปเจอนายอุเทนตอนเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะคะเขาบอกว่า
ก็เห็นรถมอเตอร์ไซค์ของนายอุเทนพลิกคว่ำ

แต่เมาพูดจาไม่รู้เรื่องแล้วก็พูดบอกว่า

แล้วเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีมุ่งหน้าไปทางอำเภอหนองยะปล้องเลยอะค่ะ
ส่วนอีกคนนึงนะคะที่เราได้คุยคือนางนงนุษย
ภรรยาของคนตายโอ้โหคนนี้ช้ำใจสุดเลย
บอกเมื่อคืนห้าทุ่มยังนั่งคุยกับสามีอยู่เลย
บอกว่าพี่สองเพลงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวกลับบ้านกันนะ

สักพักคนก็วิ่งกันชุนละมุน

มารู้ว่าสามีถูกยิง
วิ่งไปนะวิ่งไปหาสามี
แต่ภาพที่เห็นก็คือสามีนอนแน่นิ่งไปแล้วค่ะ
ก็เข้ามา ก็เข้ามานั่ง เหลือแค่สองเพลงสุดท้าย นี่เพราะว่าเพลงสุดท้าย
ขึ้นอะมันก็เลยบอกว่า เออเดี๋ยว เดี๋ยวไปเต้นเพลงสุดท้าย
ค่อยกลับบ้านกัน พอมันไปเต้นออกไปเต้นเท่านั้นแหละ พี่คนนั้นเขาก็ยิง แล้วขณะที่เขาเดินไปหาแฟนเราตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง เขาเดินตรงไปเฉยหรือยังไงนะ หรือเขาวิ่งเข้าไปหาเลย ปกติ เขาเดินเข้าไปเนาะ
เดินเข้าไปปกติไง เดินไปกอดคอเดินไปเต้นอะ

ตอนนี้ประสานผู้ใหญ่บ้านช่วยตามล่าตัวแล้ว

และน่าจะได้ตัวมาดำเนินคดีในเร็วนี้นะคะ
ส่วนศพผู้เสียชีวิตตำรวจส่งผ่าพิสูจน์
แล้วก็เตรียมมอบให้ญาติรับไปดำเนินการตามประเพณีทางศาสนาค่ะ